มาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของคุณฟิล์มรัฐภูมิค่ะ

ว่าคุณฟิล์มต้องผ่าตัดนะคะหัวใจ
ลิ้นหัวใจรั่วระยะที่สี่ใช่ไหม
ประมาณเดือนสิงหาคมนี้แหละค่ะเดือนหน้าค่ะ
เขาบอกว่านะคะแม้โอกาสรอดเนี่ยมันจะมีอยู่บ้าง

ซึ่งยังไงก็ตามแต่นะคะหนุ่มฟิล์มไม่ท้อค่ะ

โดยบันเทิงไทยรัฐนะคะก็สอบถามแพลนหลังจากนี้ค่ะ
เปิดใจนะคะบอกว่าหากผ่าตัดสำเร็จนะคะ

แล้วก็จะทำงานทางด้านการเมืองต่อค่ะ
ซึ่งปีหน้านะคะฟิล์มก็ตั้งใจว่าจะลงเลือกตั้งสมัคร

ขณะที่งานในวงการบันเทิงก็ยังไม่ทิ้งค่ะ
หากมีเวลาก็จะกลับมาเล่นละครแน่นอนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ลุ้นเรื่องผ่าตัดก่อนเนาะ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ยังยัง

ก็กำลังจะลงพื้นที่นะครับตามต่างจังหวัดแล้ว
เพราะว่าเราเพิ่งลุยศึกเลือกตั้งกรทมเสร็จมาอะไรอย่างนี้ครับ

ขอบคุณครับ ยังมี ส่วนการแสดงก็ทำควบคู่กันไป
อยู่ครับยังมีอยู่ ก็ขอให้การผ่าตัด
วันที่ห้าสิงหาคมนะคะไม่แน่ใจน่าจะเข้าวันที่ห้าแล้วก็ผ่าตัดวันที่เก้า
ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ใช่ค่ะกลับมาสดใส